ค่ะ คุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของคุณวิสาร เตชะธีรวัฒน์สสเชียงราย ครับอ่าฮะ
วันนี้ก็มีการมาเปิดใจกับนักข่าวของเรานะคะ ครับ
ข่าวไทยรัฐทีวีร่ำไห้เลยนะคะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
เช้านี้คุณวิสานเตชะธีรวัตรสสเชียงรายพักเพื่อไทย

ขณะนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังรู้สึกตึงที่แผลอยู่บ้าง
โดยแผลทั้งหมดมีสามแผลด้วยกันแต่ต้องเย็บสองแผล
โดยแผลละสี่เข็มกับห้าเข็มก็เป็นเก้าเข็มนะคะ
ซึ่งหมอที่รักษาบอกว่าถ้ากรีดลึกกว่านี้เนี่ย
สักอีกหนึ่งถึงสองนิ้วจะโดนเส้นเลือดใหญ่
สัปดาห์หน้าหมอจะนัดดูบาดแผลอีกรอบหนึ่ง
ทั้งนี้เมื่อวานนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่ติดต่อมา
ให้กำลังใจจำนวนมากรวมถึงคุณทักษิณชินวัฒน์
และคุณยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยโดยบอกว่า
ตนรู้สึกกดดันแต่ก็อย่าทำอย่างนี้
ก็ลักษณะคือเตือนนะคะถึงแม้ว่าจะรู้สึกกดดัน

ผู้ใหญ่ก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นความกดดันนะ
เรื่องของการชุมนุมเรื่องของสถานการณ์การการเมือง
แต่ก็เตือนคุณวิสานอย่าแสดงออกแบบนี้เลย
ใช่คุณวิสานบอกต่อนะคะบอกว่าที่ทำลงไป
เพราะหวังว่าจะทำให้ประชาชนรู้สึกว่าสภาแห่งนี้มีความหวัง
ไม่ใช่เป็นการเล่นปาหี่เพราะตนเองก็มีความตั้งใจอย่างแท้จริง
ที่จะให้นายกรัฐมนตรีเร่งแก้ปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะการชุมนุมของเด็กเยาวชน
ซึ่งไม่ต้องการให้มีเยาวชนบางส่วนเนี่ย
หรือใครเลยก็ตามบาดเจ็บจากการชุมนุมนะคะ
ส่วนที่นายกรัฐมนตรีระบุว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังพอสมควร

ก็คือนายกรัฐมนตรีพูดตอนนี้นะคะบอกว่า

อยากให้นานาประเทศเห็นใช่ไหมกับภาพที่เกิดขึ้น

บอกว่ามีคนบางคนแหมสร้างช็อตเด็ด
ให้ทั่วโลกเขาจับตามองสภาไทยเป็นแบบนี้อะไรนะฮะ

บอกว่าด้วยความสัดจริงว่าตนไม่ต้องการเด่นดัง
เพราะทำการเมืองมากว่าสามสิบปีแล้วนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องการคือต้องการให้นายกรัฐมนตรี
รู้สึกแล้วก็ให้ความสนใจกับการแก้ปัญหาอย่างแท้จริงและจริงใจค่ะ อยากให้เขา
เห็นว่าไอ้เลือดที่ เสียไปเนี่ย ให้มันปกป้องลูกหลานให้มัน ไม่ไม่อยากเห็นเด็กๆซึ่ง นะครับนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของนายวิสารนะฮะ
ตัวเองเมื่อวานนี้มาให้ดูด้วยนะคะ

ต่อจากแม่บ้านของรัฐสภาเพราะอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เอาไว้ให้ลูกแล้วก็หลานได้ดูมิตรอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อย่าเก็บไว้ใกล้ตัวเลยนะ เป็นห่วงนะฮะ
คุณผู้ชมฮะในส่วนของนักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะฮะ

บอกว่ามันเป็นประเด็นละเอียดอ่อนประเด็นอ่อนไหว
การแสดงออกด้วยการกรีดแขนอะไรแบบนี้นะฮะมันไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรนะฮะซึ่งนายแพทย์ยงยุทธวงศ์พิรมสารอดีตนายกสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยมอง
การจัดการเรื่องความขัดแย้งในภาพรวมคือต้องไม่ใช้ความรุนแรง
ทั้งร่างกายและวาจารวมถึง การทำร้ายตัวเอง
ก็เป็นความรุนแรงหนึ่งที่ไม่ควรทำและก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไร
แต่อาจจะทำให้ฝ่ายที่เห็นด้วยกับคนที่กรีดแขน
หรือว่าทำความรุนแรงเนี่ย คือพอคนเห็นแล้วก็จะรู้สึก
โอ้โห รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเป็นเพราะเขาถูกกดดัน
แล้วก็มันจะกลายเป็นความรู้สึกที่รุนแรงกันมากขึ้น
ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายวิสานเนี่ย
ก็จะรู้สึกถึงการต่อต้านมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้ประโยชน์สำหรับฝ่ายไหนฝ่ายใดเลยนะครับ
ไม่ว่าจะฝ่ายใดใช้ความรุนแรงก็ตาม
ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างนะฮะ
ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ไม่ควรใช้ความรุนแรง
และที่สำคัญอย่ามองคนที่เป็นอีกฝ่ายว่าเป็นศัตรู
ควรเคารพความเห็นซึ่งกันและกัน
เพราะว่าทุกฝ่ายมีความตั้งใจดีต่อบ้านเมืองเช่นกัน
แล้วก็สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นบรรทัศน์ให้สังคมมีทางออก
นั่นก็คือเรื่องของความเข้าใจซึ่งกันและกัน
อันนี้จิตแพทย์เขาบอกมาแบบนี้นะฮะ
เพราะเดี๋ยวกลัว ว่าถ้าคุณวิสาทำแบบนี้แล้วถ้ามีคนอื่นทำตาม
มันจะเป็นกลายว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบไปนะคะ
นะครับจะเรียกร้องขอให้เรียกร้องด้วยกัน

ขณะที่นางสาวทิพานันสิริชนะหรืออ้น
อดีตรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
ทวีตภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
กรีดแขนไม่ช่วยอะไร
พี่ตูนเคยร้องไว้แล้วนะคะอย่าเรียนแบบความรุนแรงนะคะ

ชีวิตแค่โดนทำลายแต่ที่สุดก็ต้องไม่โดนทำลายอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นท่อนหนึ่งที่บอกว่ากรีดแขนไม่ช่วยอะไร
ตอกย้ำยิ่งกรีดยิ่งทำร้ายใจ

อันนี้ผมยกบางท่อนของเพลงมาให้คุณผู้ชมได้รู้จักเพลงกันนะฮะ
แต่ว่าประโยคที่ว่ากรีดแขนไม่ช่วยอะไร
พอเอาไปโพสต์เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่มันกลายเป็นประเด็นดราม่าไปโยงเรื่องกรณีของคุณวิสารมาเนี่ยนะ คะ นะฮะ ใช่ ครับ
ทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นดราม่าเช่นเดียวกัน
ซึ่งเพจนี้คนที่รักพี่ตูนศรัทธาในตัวพี่ตูนเนี่ย

แล้วเนี่ยโพสต์เหมือนกันเลยกรีดแขนไม่ช่วยอะไรนะ
กลายเป็นประเด็นดราม่าเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะมีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าไม่เหมาะสมนะคะ
ก่อนที่แอดมินเพจจะลบข้อความทิ้งไปนะคะ
แล้วล่าสุดค่ะมีการแสดงความรับผิดชอบ
ด้วยการลาออกระบุบอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แอดมินขอน้อมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว

ว่าจริงเพจจัดตั้งเกิดขึ้นจากความรักความชื่นชอบศิลปิน
แล้วก็จะนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินต่อเนื่อง
แต่ทีนี้สิ่งที่โพสต์ไป
แต่ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ได้ไตรตรองถี่ถ้วน
คนที่เอามาโพสต์เป็นผู้ก่อตั้งเพจด้วยนะ
เป็นทั้งผู้ก่อตั้งเพจและเป็นแอดมินเพจ
เขายอมประกาศลาออกจากทีมแอดมินไปเลย
เรื่องของประเด็นที่ไปยึดโยงกับการเมืองเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องระมัดระวัง
ใช่ฮะแค่หยิบประโยคของเพลงมานะนะฮะ